มิจฉาชีพมากันหลากหลายรูปแบบโกงตาชั่งกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
โอ้โหพ่อค้าที่เขาจะไปรับซื้อหมูจากเจ้าของคอกหมูอะค่ะ
ทำทีเป็นไปตามคอกเลยนะแล้วก็ไปบอกเออขอรับซื้อเจ้าของคอกหมู
เขาก็เอามามาชั่งน้ำหนงน้ำหนักกัน เอาทำไมชั่งตาชั่งนี้มันเบาจังเลยอะ ครับ
เขาก็รู้ว่าหมูของเขาน้ำหนักเท่าไหร่ใช่ไหมเลี้ยงมาเขาก็เลยรู้ว่าโดนโกงตาชั่ง
เปลี่ยนใจเอาหมูคืนมาไม่ขายแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
เล่นอะไรกับผมเนี่ย เล่นอะไรรถ แน่มันเกินไปแล้ว เฮ้ยพี่คนขับคนขับอะคนขับเหยียบเอง คนขับขับเหยียบเองค่ะพี่ แต่พี่เอาไม้มาทำอะไรรถผมเนี่ย เอ้าไม่ได้ขับรถทำทาง จริงพี่เขาทำทาง
รถพี่ จริงๆรถพี่มีทะเบียน

คลิปนี้ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ปราบเสียงโพสต์เอาไว้นะคะ
หน่อยมิจฉาชีพออกตระเวนรับซื้อหมูแต่โกงตาชั่ง โอ้โห
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านคลองแก้วที่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
แต่รายนี้เขารอดมาได้นะพี่เบิร์ตเขาไหวตัวทันไงเขารู้ทันว่าเนี่ยโกงตาชั่งเขาก็เลยจะขอหมูคืน
มันก็เลยมีเหตุการณ์โวยวายกันอยู่แบบนี้เพราะเขาขู่ว่าจะแจ้งตำรวจ ครับ
คนก่อเหตุก็เลยปล่อยหมูคืนแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ทีมข่าวไปตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ไปเจอเจ้าของหมูนายบรรจงปราบเสียงอายุสี่สิบหก
พาทีมข่าวไปดูคอกหมูนะคะอยู่จากห่างจากบ้านแค่ห้าสิบเมตร
คุณบรรจงบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด พฤษภาคม
มีรถกระบะมาจอดที่คอกหมูเลยค่ะแล้วมีคนมากันด้วยหลายคนเลยอะ
แล้วบอกว่าจะมาซื้อหมูหน่อยครับเขาก็เลยบอกอะขายแปดตัวกิโลกรัมละเก้าสิบห้า
ก็ตกลงกันว่าโอเคซื้อเอาตาชั่งมาเลย
จับหมูมาแปดตัวใส่กรงเอาไว้แล้วก็ชั่ง
คือช่างหมูสองกรงก่อนนะคะกรงแรกคือใส่หมูเอาไว้สองตัว

กรงที่มีหมูสองตัวค่ะน้ำหนักหมูมากกว่าสองร้อยกิโลกรัม

อีกฝ่ายก็เลยบอกว่างั้นไปเอาลูกตุ้มตาชั่งขนาดสองร้อยกิโลกรัมมาชั่งก็แล้วกัน
ทีนี้พอชั่งสองตัวรวมกันทั้งกรงได้ร้อยแปดสิบกิโลกรัม
บรรจงเจ้าของหมูบอกว่าเอ๊ะ หมูของเขาเนี่ยตัวนึงเนี่ยหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบกิโลกรัม
ทำไมสองตัวชั่งแล้วมันได้แค่ร้อยแปดสิบ
มันหายไปไหนน้ำหนักมันหายไปไหนอะ เลยเถียงกันค่ะ ครับ
เจ้าของหมูเขาลากหมูลงมาจากตาชั่งเลยนะ
แล้วบอกเลยว่าไม่คงไม่ขายมาแล้ว เออ วางตรงนี้เหรอเสียบ

สองร้อยนี่มันไม่ขึ้นครับ
เพราะว่าใช้ลูกห้าสิบใช้ลูกร้อย

นี่เขาให้ให้ผมให้ผมไปหาลูกสองร้อย ผม
วิ่งไปเอาลูกสองร้อยเขา
อาศัยอาศัยช่วงนั้นครับ
เขาเอาไม้สอด ไม้มันจะค้ำไอ้นั่นเลย ครับ
ใช่ครับทีนี้มาชั่ง ได้ร้อยแปดสิบเขาว่า
เขาก็พูดว่าแต่ช่างมันเอียงเมื่อกี้พี่
ผมก็เริ่มเริ่มเอะใจแล้วครับ

เขารู้นี่ว่าหมูเขาน้ำหนักเท่าไหร่ถูกไหม

ทะเบียนสามหนึ่งเก้าหกกรุงเทพ
ทีนี้ทางผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของคอกหมู

แล้วอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทะเบียนรถคันนี้หน่อย
ปรากฏว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาทะเบียนปลอมด้วยพี่เบิร์ต

ก็เลยเชื่อว่าเป็นมิจฉาชีพมืออาชีพ
ตระเวนก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ก็เลยโพสต์เตือนภัยกันเอาไว้ค่ะ
ตะเวนหลอกชาวบ้านแบบนี้มีอะไรบ้างอะขาย
หลอกซื้อหมูไปหลอกจับฉลากซื้อของราคาถูก
หลอกขายข้าวสารด้อยคุณภาพ